คณะการจัดงานเจ้าพ่อเจ้าแม่บรรพฤษที่จังหวัดนครสวรรค์
เขาขึ้นป้ายปรับสองล้านบาทเลยค่ะ
กันคนที่จะไปทะเลาะวิวาสในงาน

อันนี้เป็นการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่บรรพฤษภิษัยปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งเป็นประเพณีที่ชาวอำเภอบรรพตพิสัยเนี่ยได้ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน

ธรรมดาข้างบนก็จะมีป้ายชื่องานแล้วก็ป้ายร่วมบุญกันนะนะ
ชัดเจนนะคะกลัวจะไม่เห็นนะใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ
คือก่อนหน้านี้มีเหตุตีกันบ่อยเลย
คณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่บรรพฤษภิษัย
ขึ้นป้ายปรับสองล้านแบบเมื่อกี้เลย
ป้องกันไม่ให้มาตีกันมาทะเลาะกันในงาน
แต่ละวันจะมีประชาชนและก็ชาวบ้านนักท่องเที่ยว
กราบไหว้ขอพรองค์เทพเจ้าแล้วก็รูปหล่อพระเกจิ
ที่ชาวบรรพฤษภิษัยมีความเลื่อมใสศรัทธาเป็นจำนวนมาก
ประกอบกับกลางคืนงานกลางคืนก็จะมีวงดนตรี
มีนักร้องลูกทุ่งชื่อดังหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยน

ตรงนี้แหละค่ะจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดเหตุทะเลาะวิวาท

ปีนี้นี่แหละก็นำมาตรการตรงนี้
มาป้องกันเหตุทะเลาะวิวาสแล้วก็ความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ

คณะกรรมการเนี่ยทุ่มเทการจัดงานทั้งปีเนี่ย
เพื่อคนเนี่ยในบรรพตเนี่ยนะครับ มีความสนุก

เรา เราก็เลยว่าเอ๊ะ ลองขึ้นป้าย

การทะเลาะวิวาทก็เรียกว่าแทบไม่มีเลย

ก็ไม่ก็ช่วยได้เยอะครับช่วยได้เยอะ นะคะ

คณะกรรมการการจัดงานบอกว่าแหมไม่มีเหตุทะเลาะวิวาสเกิดขึ้นอีกเลยค่ะ
งานเขาจัดใหญ่นะฮะเป็นงานบุญงานกุศลงานสิริมงคลนะครับ